เหตุระทึกแล้วก็กลายเป็นเหตุชิงเงิน

คือเมื่อวานมีพนักงานการเงินของบริษัทแห่งหนึ่ง
เป็นผู้หญิงนะเขาก็ไปพร้อมกับคนขับรถตู้
ไปธนาคารเพื่อเบิกเงินมาใช้ในบริษัทเนี่ยสามล้านกว่าบาท อุ๊ยที่เบิกมาเยอะๆแบบนี้เพราะว่าจะมาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานนะ แต่ปรากฏมี
เหตุการณ์ที่คนขี่รถจักรยานยนต์และสวมชุดเหมือนเป็นรายเดอร์เนี่ยขี่มาประกบตรงรถตู้ตอนที่จอดอยู่หลังธนาคารเนี่ยนะแล้วก็ตะโกนโหวกเวกโวยวาย

แว้งแล้วก็ฉุดกระชากลากกระเป๋าไป

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายได้นะฮะ
นี่คุณผู้ชม

นี่ค่ะคุณผู้ชมฮะท่ามกลางความมึนงงของชาวบ้าน

ขับรถตู้ซึ่งเป็นชู้อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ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

มันเรื่องใหญ่กว่านั้นสุดท้ายเป็นเรื่องชิงเงินคุณ

แล้วก็มาเบิกเงินที่ธนาคารไทยพาณิชย์
ตรงนี้นะฮะตรงซอยราชอุทิศเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงจังหวัดชลบุรีแล้วไรเดอร์ก็มาขี่รถมาประกบรถตู้แล้วก็ชิงเงินไป
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้มันมีวงจรปิดในจุดอื่นๆด้วยนะเห็นว่าเนี่ยไรเดอร์คนนี้มาขี่รถจักรยานยนต์วนเวียนอยู่หลังธนาคาร

เออมันมีนะฮะคลิปวงจรปิดนะฮะ
ขี่วนเวียนนี่คุณ จับภาพได้
วนหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวก็ไปแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาใหม่
วนเวียนรออยู่ตรงนี้แสดงว่าเขารู้นะ
ว่าผู้หญิงจะมาเบิกเงินหลายล้าน
คุณผู้ชมฮะคดีนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตามจับกลุ่มตัวให้ได้
เพราะมันไม่ใช่เรื่องผัวเมียมันเป็นเรื่องการชิงเงิน
ไม่รู้ว่ามีขบวนการรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาชุดสืบสวนสพบ้านบึง

พบรถจักรยานยนต์ซุกซ่อนอยู่ในป่าอ้อย
ริมถนนเสิร์ชน้อยมาบไผ่ที่หมู่ห้าตำบลมาบไผ่

เรื่องต้นรถตรงกับที่รถคนร้ายใช้

อกจากนี้ตำรวจยังเชิญคนถ่ายคลิปเป็นพลเมืองดี

โดยเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้นะตอนแรกนึกว่าทะเลาะกัน
เฉยเป็นเรื่องผัวเมียก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
ถ้ารู้ว่าเป็นการชิงเงินไม่ใช่เรื่องชู้สาว
ก็คงต้องวิ่งไปช่วยแน่นะฮะ

คือพนักงานหญิงที่เป็นพนักงานการเงิน
ไปเบิกเงินนะฮะแล้วก็คนขับรถตู้เนี่ยนะฮะ
ตำรวจสอบปากคำอย่างเคร่งเครียดตลอดทั้งวันทั้งคืน
แยกสอบคุณแล้วก็ปล่อยตัวไปช่วงสามทุ่ม
เบื้องต้นไม่พบข้อสงสัยว่ามีส่วนร่วมหรือเปล่า
มีรายงานว่าคนขับรถยังติดใจทางด้านของ ตัวพนักงานการเงินอยู่
เนื่องจากพบสัญญาณโทรศัพท์เชื่อมต่อกับผู้ต้องสงสัยคนนึง
เหรอคุณแต่พนักงานการเงินให้การปฏิเสธ
บอกไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวข้องกับการชิงเงินครั้งนี้
ด้านของรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
บอกว่าเหตุนี้เป็นเหตุใหญ่ในพื้นที่นะฮะ
ได้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจรถจักรยานยนต์ที่พบในป่าอ้อยนี้ก่อนเลย
ตอนนี้ตำรวจมีเป้าผู้ต้องสงสัยหรือคนร้ายแล้ว

ว่าไม่นานคงจะได้ตัวและจะรู้ว่ามีคนในมีคนนอก
มีขบวนการอะไรหรือเปล่านะฮะ ค่ะ